เรารู้สึกว่า เราคิดมาเสมอว่าผู้นำ
ไม่ว่าจะเป็นใครระดับไหนก็ตาม
ต้องเป็นคนที่สามารถรับฟังเสียงประชาชนได้
ต้องเป็นคนที่สามารถรับฟังได้ทั้งความคิดที่เห็นด้วยและเห็นต่าง

ใช้คำไม่ดีคุณใช้คำหยาบคุณใช้คำนู้นคำนี้
แล้วถามว่าผู้นำมันเคยพูดคำดีๆหรือเปล่าครับ
เรามาทำอะไร เรา

ไปถ่ายรูปครอบครัว

ไปถ่ายรูปครอบครัว
ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
สิ่งเหล่านี้คือการคุกคามประชาชนหรือเปล่า
หลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราพยายามแสดงเจตนา
รองโฆษกมาโพสต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา
ลองฟังเขาดูนะคะ ว่าความคิดเห็นของเด็กๆที่คุณประนามคุณดูถูกคุณกดขี่เนี่ยเป็นยังไง
ครับขอบคุณพี่ลูกตาลครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สื่อมวลชนรวมถึงประชาชนทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ

ม็อบเราคือม็อบพลังครับ ไม่ใช่ม็อบมุ้งมิ้งแบบที่เขาบอกครับ
ไอ้คำว่าม็อบมุ้งมิ้งนี่เก็บไว้ใช้กับตัวเองครับอย่า
สิ่งที่เราต้องการคือการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตของพวกแล้วนักศึกษาดื้อด้านหรือผู้นำดื้อด้าน
ทำให้ประชาชนเหลื่อมล้ำกันเองครับ
มาต่อว่าทำไมวันนั้นถึงต้องไปชูป้าย
ถอยหลังลงไป เรานักศึกษามุ่งนิ่งจบใหม่เนี่ยหางานทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
นะคะ แล้วก็คนตกงานก็นะคะแล้วก็ ม็อบเด้งเอ่อม็อบเด้งดิ้งเหรอ
ก็อยู่ อุ้ยภาษาวัยรุ่นมันก็เรียกยากนะจะมึง

เราต้องดูแลความปลอดภัยมันมีจราจรอีกชั้นหนึ่งเนาะ เขาบอกว่า

หางานทำได้แล้วนะคะ ไปจะมีทุกวันทุกวัน
และต่อไปนี้กรุงเทพมหานครจะรอสัญญาณแน่นอนว่า
เราพร้อมไม่พร้อมพี่น้องพร้อมไม่พร้อม

ถ้าพร้อมต้องมากกว่าวันที่สิบแปดสัญญาไหม
ถ้าพร้อมมาเต็มออกเต็มออก

ประมาณ สองพันห้าร้อย คนตบมือเข้านะครับพี่น้องครับ
ยิ่งใหญ่มากครับ นัดแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงคนมาสองพันห้าร้อยคน
นี่นะครับพี่น้อง
ตำรวจก็สอนอเดิมนะจำได้นะ พี่น้องพี่น้องเป็นหนี้
คนตอนนี้ถ้าเอาตัวเลข เจ็ดสิบ ล้านคนเราไปหาร สามจุดสามเก้า ล้าน
นี้ปีหกสองมีเขาจีนส่วนปีนี้ผมบอกว่าเก็บกระดูกแล้วว่ามันมีคุณสมบัติมากกว่าผิดแน่นอนพี่น้องเศรษฐกิจโลก นักวิทยาศาสตร์บอกว่า